นี่แหละอันตรายของตำรวจเวลาปฏิบัติหน้าที่นะครับ

ท่านผู้ชมครับเรื่องของเจ้าอาวาสวัดที่อุบลรัชธานีนะครับ
ก็อย่างที่ทราบนะฮะถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ครัวของโรงครัวโรงเรียนวัด
เปิดเผยคลิปเสียงแล้วก็ไปแจ้งความด้วยว่า
โอ้โหมาเจรจาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยเดี๋ยวจะให้เงินเลี้ยงดูเดือนละพันสองพันนะ
มีคลิปภาพปรากฏตอนที่เขามานั่งพูดคุยสอบถามกันก็ยอมรับ

รักเหมือนลูกเหมือนหลานก็มีมีกอดบ้างอะไรบ้างหอม
ล่วงละเมิดอะไรนะฮะสุดท้ายนะครับมีคลิปเสียงล่าสุดมานะครับ

แต่ว่าก็เหม็นเหม็นบ่อยากท้องบ่ อ้าวหนูถามก่อนค่ะสมมุติว่าหนูท้องมา เออบ้านนี้ก็สิบ่อันนี้บ่สิบ่ไอ้ไผสิมาเลี้ยงลูกให้หนูหนูก็ต้องดูแลจะเป็นสี่คนนะคะมันมันเรื่องเล็กๆ ของเลี้ยง แม่นค่ะ อืม หาก็หาเงิน หาเงินให้ละเนาะหาเงิน เลี้ยงแต่ว่า แต่ว่ามันก็ต้องทำท่าไปนอนนำนำคันมันมีหู เอา
กับบ้านนี้บ่สิได้ฮู้จังได๋ว่าลูกไผบาด เอามันก็

นี่ฮะหลักฐานเพิ่มเติมที่มีอีก

ที่ไปสารภาพตอนที่ ตำรวจเข้าไปเจ้าคณะต่างไปสอบถามแล้วบอก
โอ้โหไม่ได้มีอะไรเลยแค่กอดนี่ฮะเสียงนี่ฮะ
บอกว่าแค่กอดแค่หอมแต่เสียงเมื่อกี้นี่ถึงล้วงเลยนะ
นี่ไปล่วงละเมิดเขาไปจับไปล้วงอวัยวะเพศเขาจริงนะฮะ
ถึงขั้นบอกโอ้โหถ้ามีลูกด้วยก็บอกไปว่าเป็นลูกสามีเธอก็แล้วกัน
อันนี้คือถึงขั้นขอมีลูกกับเธอเลยกับแม่ครัวคนนี้เลย
แม่ครัวเขาลองถามว่าแล้วจะให้หนูทำยังไงลูกมาเยอะแยะ

แต่เธอก็ต้องไปแกล้งมีอะไรกับสามีเธอหน่อยนะ

ศึกหรือยังคะเนี่ยอะไรนะฮะศึกหรือยังคะพระรูปเนี้ย
ไปไหนไม่รู้ตอนนี้หนีไปคือเขาขับพ้นจากวัดไปแล้ว ค่ะ
แต่ท่าน พระสังคาธิการของทางพื้นที่เนี่ยบอกว่า
อาบัติแบบนี้เป็นอาบัติที่ไม่สามารถปลงอาบัติโดยตนเองได้
ท่านต้องปลงอาบัติกับหมู่คณะของสงฆ์
ซึ่งจะมีคณะสงฆ์ที่ไหนเขาทำให้หรือเปล่าเนี่ย
ด้วยความผิดแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่รู้นะฮะ

แต่ถ้ามีคดีอาญาเรื่องล่วงละเมิดทางเพศอนาจารย์แบบนี้
แจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการขึ้นมาเนี่ย
ท่านอาบัติปราชิกนะฮะ ศึกจากความเป็นพระทันทีนะครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือผมว่าไม่ต้องรอให้ถึงขั้นแบบ
ข่มขืนไปอะไรเขาหรอกมั้งไม่ต้องไปฆ่าคนตายขนาดนี้ก็ผิดใหญ่
หลวงแล้วศึกเถอะท่านอย่าอย่าฝืนอยู่เลย ค่ะ

แต่ว่าออกจากวัดไปแล้วลาออกจากเจ้าวาดไปแล้ว

คือแม่ครัวที่ถูกกระทำเนี่ย
เธอก็มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วนะครับ

ถูกกระทำแบบนี้นะครับไปร้องเรียนพระผู้ใหญ่

ตามภาพเนี่ยยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ยอมรับนะฮะว่าไปกระทำการจริง
จริง แต่เรื่อง แต่เรื่องการล่วงเกินน้องนะกอดน้องนั่นยอมรับจริงครับ ยอมรับจริงแต่กอดน้องอีหลีเพราะว่าน้องนั่นก็เลยถามน้องว่าบอกว่าจะหักลงหักหักพ่อจะบอกหัก อ่าหนูหัก อ่าหนูหักอยู่ อ่าแล้วโต อ่าแล้วแล้วแล้วโตสิยอมเฮาจะบอก
คันเกิดว่าเฮาเว้าหยอกทั้งที่เว้าที่เล่นที่จริงเนาะเว้าหยอกไว้ไงซะ
เกิดเขาอยากมีลูกกับโตนี่ได้อยี่บอกว่าสั่น ได้ที่เป็นหนัง
แต่ว่าหนูยากอุ้มท้องมันยากจะได้ว่าท่าน
เออบ่เป็นหยังถ้าเกิดว่าเขาเป็นฆราวาสเขาก็สิสึกออกไปดูแลตัว
เว้าคำนั้นออกไปอีหลีตอนนี้ แต่บาดนี้น้อง
ทั้งนี้บ่ไปทั้งนี้บอกว่าไปบ่ได้

แม่นก็บอกว่าคันคันคันมาก็มาอยู่นี่ที่เรา
มานี่น้องคนก็บอกว่ามานี่ก็เร็วน้อง
ว่าบ่มาบ่มาเออบ่มาก็จบกันครับผมพูด
ก็บ่ได้บ่ได้มีเพศสัมพันธ์อหย่างกันเกิดขึ้น
มีกอด มีหอมมี
จับ พอมีจับนมแล้วก็
เนี่ยแล้วบอกว่าโอ้โหไปรักเขาเหมือนลูกเหมือนหลาน
แต่เขาเป็นผู้หญิงไงใช่ไหมท่านเป็นพระไง
จะรักเขาเอ็นดูเขารักเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรก็แล้วแต่

จะไปกอดยังไงคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปคุยกับสามีของผู้หญิงที่ถูก
เจ้าวาดรูปนี้ล่วงละเมิดอนาจารย์เนี่ยนะฮะ
ด้วยการไป ล้วงวัย เพศเข้าไปกอดเขาเนี่ยนะฮะ แต่อันนี้มันมาเจอกับตัวเองครับมันก็เลย
คือสามีเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้
ตัว เขานี่ก็เคยทำหน้าที่ดูแลแล้วก็ขับรถ
ให้กับอดีตเจ้าวาดรูปนี้นะครับ
ตอนแรกก็เห็นเป็นพระนักปฏิบัติธรรมดีนะฮะ

หยิบยืมเงินเจ้าอาวาสอยู่ก็ใช้คืนตลอด
ไม่คิดว่าจะแอบมายุ่งเกี่ยวกับภรรยาของเขา ยิ่งเจ้าวาดคนนี้เนี่ยมากล่าวหาว่าลูกคนเล็กของภรรยาไม่ใช่ลูกของเขาเนี่ยเป็นลูกกับคนอื่น ที่ภรรยา
แอบไปคบหาด้วยยิ่งรู้สึกโกรธมาก
เคยนัดเคลียร์กันต่อหน้าคณะสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านนะครับ
แต่วันที่ทำข้อตกลงกันเนี่ย

แล้วเจ้าอาวาสยังมีบทบาทในวัด
นะก็เลยกลัวไม่รับความเป็นธรรมนะ

ยืมมาแล้วก็ใช้ครับตามนั้นนะครับ
คือไม่มีก็หยิบยืมได้ครับ
ก็ใช้ใช้ให้คืนคืนตลอด
ผมอยู่กับแฟนผมมาตลอด

ผมก็ไว้ใจกันตลอดนะครับ

แล้วก็พูดนี่คือเขาลักษณะหมิ่นประมาท

ถ้าเป็นพระผู้น้อยผมไม่ว่าอะไรหรอก
แต่อันนี้มันมันระดับแบบ
โอ้โห ใหญ่โตนะครับเนี่ย

บางคนก็บอกว่าพฤติกรรมเจ้าวาดรูปนี้นี่

เคยไปยุ่งเกี่ยวกับคุณครูในโรงเรียนของวัดก็มีนะครับ

แต่บางคนก็มีไม่เชื่อก็มี

เชื่อไหม ห้าสิบห้าสิบครับ

อาจมีคนใส่ร้ายแกก็ไม่ได้

เพราะผมอยู่กับแกแกว่าดีครับ
เห็นว่าซื้อบ้านซื้อรถอะไรของวัดอะไรที่เขามาบริจาค
ก็ขนไปบ้านตัวเองหมด

ถึงไปเป็นคนธรรมดาเนี่ยแกก็มีตังค์ใช้

แต่แกยังแบบคนนับถือหน้าถือตามาก
เราได้คุยกับพระลูกวัดที่อยู่กุฏิ
ติดกับอดีตเจ้าวาดคนนี้นะฮะ
บอกว่าที่ผ่านมาก็เห็นบวชมาสิบสี่ปี

จนกระทั่งมีคลิปเสียงเกิดขึ้น
แต่ก็ไม่รู้ว่าความจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงที่แท้จริง
เพราะวันที่เจรจากันเห็นสามีของฝ่ายแม่ครัวเนี่ย
ยื่นข้อเสนอว่าขอเงินเยียวยาห้าแสนบาทนะฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยเอาเป็นว่าพระรูปนี้ลาออกจากการเป็นเจ้าวาดของวัดแล้ว
เมื่อวานนี้แล้วตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดมารักษาการแทนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้แค่ว่า ไปหาที่วิปัสสนาออกบินทบาทอยู่นะครับ

อดีตเจ้าวาดวัดรูปนี้ไปอยู่แถวสำนักสงฆ์ที่อำเภอสุรินทรจังหวัดอุบลรัชธานี ค่ะ
แต่ไปแล้วก็ไม่เจอนะครับมีข่าวว่าไปอยู่กับพระน้องชาย

ตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเกี่ยวกับข้อหากระทำอนาจารย์แล้วก็หมินประมาทนะครับ
ถ้าหลักฐานชัดเจนก็จะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ
ถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายจับนะฮะเอ้า พระอีกรูปหนึ่ง
ล่าสุดแล้วล่าสุดถูกจับศึกแล้วนะครับพระเจ้ามือหวยอะ
ที่เราอ่านไปเมื่อตอนช่วงหัวข้ามอะนะ อ่าค่ะ หลวงพ่อเจ้ามือหวยที่ลำปางอะ
รับแทงหวยใต้ดินแล้วพอถูกแล้วก็ไม่ให้เงินชาวบ้านเขา
ตำรวจไปเจอโพยถึงในกุฏินะครับถูก แจ้งข้อหาดำเนินคดีไป ค่ะ
ล่าสุดมีภาพนี้ครับทุกผู้ชมครับ เจ้าคณะตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
นี่ฮะ ทำการศึกแล้วนะฮะพระภูวนัยโชติวัฒนตระกูล
ถูกศึกจากความเป็นสงฆ์แล้วนะครับตามมติของคณะสงฆ์ของจังหวัดนะครับ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีและเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้วเกี่ยวเรื่องของการเล่นการพนัน
รับแทงพนันอะไรพวกนี้นะครับคือทีแรกพระภูวนัยตามข่าวบอกก็ไม่เต็มใจศึก
ค่ะ แต่พระชั้นผู้ใหญ่พูดคุยทำความเข้าใจบอกว่าโอ้โห มันไม่ได้อะ
คือหลวงพ่อขนาดนี้แล้วเนี่ยศึกเถอะ คืออยู่ไปญาติโยมเขาไม่กราบไหว้
เขาไม่นับถือนะคะ อืม ก็ยินยอมศึกแล้วนะฮะ
แจ้งให้ทราบฮะจะได้สบายใจกัน ค่ะ